คุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องราวประเพณีขนบธรรมเนียมวัฒนธรรม
ที่หลายคนนั้นอาจจะยังไม่เคยเห็น
คุณคงจะเคยเจอการแห่นางแมวขอฝนใช่ค่ะ
คิตตี้ก็เคยเห็นค่ะ
แต่ผมเชื่อเลยคุณผู้ชมว่าคุณจะไม่เคยเห็น
การแห่ปลาช่อนขอฝน

คุณผู้ชมแห่ปลาช่อนขอฝนจริง

ชาวบ้านนะฮะเข้ามารวมตัวกันที่สาราอาคารรวมใจรัก
บ้านเขาพระตำบลอูทองอำเภออูทอง

อยู่ในกระมังน่ะเห็นไหม โอ้โห โอ้โห
คือไม่เชื่อก็ต้องเชื่อไม่เคยเห็นจริง
นี่คือพิธีการขอฝนของเขานะครับให้ตกต้องตามฤดูกาล
เป็นหนึ่งในประเพณีที่ชาวบ้านสืบสาร
กันมาตั้งแต่บรรพรุษกว่าร้อยปีนี่

เพื่อให้ฝนมันตกต้องตามฤดูกาลและเป็นสิริมงคลแก่ชาวบ้าน
และจะทำพิธีนี้ในวันขึ้น แปดถึงเก้า ค่ำเดือนเจ็ด
โดยการทำพิธีของชาวบ้านจะเริ่มตั้งแต่ท่านบูชากลางแจ้ง
พร้อมกับนำดินเหนียวมาปั้นเป็นรูปองค์เทพสมุทร
วางกับพื้นจากนั้นก็จะนำปลาช่อนเนี่ยแหละครับนี่คือไฮไลท์ของงานนี้
เอาไปใส่กระมังวางคู่เคียงกัน
แล้วก็นิมนต์พระสงฆ์มาทำพิธีสวดขอฝนทำบุญเลี้ยงพระกันไป
ปลาช่อนนี่ยังไม่ตายนะครับ แล้วผมบอกไว้ก่อนเลยว่าพอจบพิธีนี้ เป็นเป็นเลยนะคะ
มันก็ยังไม่ตายแล้วมันได้ถูกปล่อยกลับคืนสู่ธรรมชาติด้วย
เอ้าคุณผู้ชมครับเมื่อเสร็จสิ้นพิธี
สวดแล้วชาวบ้านก็จะทำการแห่ปลาช่อนอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
โดยในขบวนแห่ก็จะมีการร่วมกันรำแคนหนึ่งเพลง

จากนั้นก็อธิษฐานขอฝนแล้วก็นำปลาช่อนเนี่ยนะครับ
อย่างที่ผมบอกเขาจะเอาไปปล่อยในบ่อน้ำ
บ่อน้ำที่แบบว่าเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เป็นบ่อน้ำ ที่สะอาดของเขาอะนะครับ ค่ะ อืม
ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นพิธี
ชาวบ้านยังบอกอีกนะครับว่าประเพณีนี้ถือว่าเป็นประเพณีที่ศักดิ์สิทธิ์
หากครั้งใดหรือว่าปีใดไม่จัดประเพณี

มีสิทธิ์เหมือนกันที่จะทำให้หมู่บ้าน
คนในหมู่บ้านเนี่ยล้มป่วย

คือถ้าเกิดว่าว่างเว้นไม่จัดพิธีนี้หรือว่าเลื่อนวัน
ไม่ทำตามวันที่กำหนดเอาไว้ในแต่ละปีแล้วก็

เขาก็ต้องจัดแบบนี้เป็นประจำสืบเนื่องกันมา
เอ้า ไม่เคยเห็นก็ได้ดูกัน
แห่ปลาช่อนขอฝน
แต่ช่วงนี้ภาคกลางน่าจะน้ำเยอะแล้วนะ

แห่บ้างไฟหรือว่าแห่นางแมวกัน
ก็เป็นประเพณีโบราณแบบนี้ที่ทำปฏิบัติสืบทอดกันมา
เรามานำเสนอให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในแต่ละท้องถิ่นเนาะ